ตั้งครั้งหน้าเนี่ยสิ่งแรกที่คาดการณ์พอเป็นระบบหารร้อยเนี่ย
อันแรกคือพรรคเพื่อไทยน่าจะคะแนนอันดับหนึ่ง

ครับคะแนนน่าจะอยู่สองร้อยบวกลบ
ถ้าเขาไม่ประสบผลผลสำเร็จก็อาจจะได้สักร้อยแปดสิบ
อันนี้เขตเขตรวมปาร์ตี้ลิสต์ด้วยหรือเปล่าฮะ ทั้งทั้งสองระบบ รวม
รวมครับเพราะว่า พอหารร้อยปฏิริษีเขาจะได้มาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนเป็นอย่างน้อย
แต่ก่อนเขาได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องสี่สิบเกือบห้าสิบคน
แต่ตอนนี้พักมันเยอะเขาก็อาจจะได้น้อยลงเหลือยี่สิบห้าถึงสามสิบคน
ผมเหลือผมเหลือนาทีเดียวเองเอาเป็นว่าพี่หมอพี่หมอ

อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ อาจจะมีโอกาสเป็นรัฐบาลแค่ หกสิบเปอร์

ก็ ลุงตู่กลับบ้านรอหนึ่ง ยังไงกลับยังไงเราก็ต้องคืนบ้านรอหนึ่ง
เพราะว่าไม่ได้เป็นนายกแล้วไงมองอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เป็นแล้วแล้วใครมาอันดับหนึ่งอ้าวก็เพื่อไทยไงฮะ
จัดตั้งรัฐบาลได้ เพื่อไทยก็อาจบางทีอาจจะเป็นรัฐบาล
พักเดียวก็ได้อืมอืมไม่แน่นะแต่แต่พักเพื่อไทยเนี่ย
ก็ต้องห้ามเอานิรโทษกรรมทักษิณกลับบ้านนะ ถ้านิรโทษกรรมทักษิณกลับบ้าน อืม
ตุลาก็โดนยึดอำนาจ ตุลาหกหก แล้วแล้วพรรคไทยศรีวิไลอยู่ตรงไหน
ก็ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลผมก็ไปร่วมกับเพื่อไทย พร้อมร่วมทางนั้น
ร่วมกับเพื่อไทยแต่ต้องมีข้อแม้นะว่าห้ามนิรโทษกรรมเอาทักษิณกลับบ้าน
ถ้าเกิดทางฝั่งอื่นพลังประชารัฐหรือว่า รวมไทยสร้างชาติของที่คาดว่า
ตู่จะไปอยู่ทางนั้น ผมบอกว่าลุงตู่กลับบ้านไง
คิดว่าไม่ไม่มีโอกาสเป็นไปได้ ไม่มีไม่มีไม่มีแกหมดบุญแล้ว
ปีหน้าหมดบุญแล้ว ถ้าไม่ใช่เพื่อไทยไปไปพรรคอื่นได้ไหม

ก็ต้องดูว่าประชาธิปัตย์ก็ได้ใครก็ได้ อืมเพียงแต่ว่า อืม
ก็เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราได้เสียงเท่าไหนเราก็ทำเท่านั้น
แล้วเราก็เอานโยบายของเราไปแทรก เอาจริงแล้วอยากเป็นรัฐบาลหรืออยากเป็นฝ่ายค้าน
คือทำได้สองแบบอะปีก็คือเอาง่ายๆเป็นสสสมัยแรกอะ
พี่ๆสสหลายๆคนเขาบอกให้เป็น ฝ่ายค้าน อ่าผมก็เป็นฝ่ายค้านไง อ่า อืม
สมัยหน้าหมายถึงสมัยหน้า สมัยหน้าก็ถือว่า
เรามีประสบการณ์เรื่องการเป็นฝ่ายค้านสามปีแล้วใช่ป่ะ
ต่อไปก็เป็นประสบการณ์การเป็นฝ่ายรัฐบาลบ้าง อยากเป็นรัฐบาลบ้างแล้ว
แต่ถ้าเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วไม่ได้ตำแหน่งบริหารก็ควรจะเป็นฝ่ายค้าน
โอ้โหต้องอยากเป็นรัฐบาลต้องเอาบริหารอีกก็คือ
เพราะว่าถ้า เป็นสส ถ้าเป็นสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ รัฐมนตรีอะไรพวกนี้เหรอ
อืม มันออกนโยบายอะไรไม่ได้มันขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีถูกป่ะ
อ่า แต่ถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเรายังสามารถที่จะท้วงติงอภิปรายแล้วก็ ครับ
บีบเขาได้แล้วก็ให้เขาทำตามที่เราต้องการได้
หมดเวลาแล้ววันหลังผมชวนมาคุยใหม่ ครับผมคุณหมอระวีฝ่ายค้านหรือรัฐบาลสั้น
อย่างเป็นทางพลังธรรมพร้อมจะเป็นทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล
อยู่ที่ว่าใครเป็นรัฐบาล ครับอ้าวเพื่อไทยเป็นได้ไหมอะไรได้ไหม
ถ้าเป็นเพื่อไทยพลังธรรมคงจะไม่เข้า ถ้าฝั่งเพื่อไทยไม่เอาเลย
ว่าจุดยืนพลังธรรมปกป้องสถาบันต้องอยู่ข้างที่ปกป้องสถาบันเท่านั้น
ก้าวไกล ก้าวไกลแล้วก็คงไม่เอาด้วยครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง